สิงห์สับด้วยศอกซ้ายเจอหมัดขวาสวน
ดูครับจังหวะแต่ละดอกแต่ละทีของสิงห์พยายามจะเน้นเลยครับ
แต่ก็เจอรุ่นน้องนี่ต้องบอกว่าไม่ไม่เกรงศักดิ์ศรีเลยครับ ถีบด้วยซ้
ดักแทงคืนแล้วฟันด้วยศอกโอ้โหโดนศอกดอกนี้แหละครับ
ทางด้านสิงห์พลาดนิดเดียวเป็นเรื่องเลยครับ
แต่หลังจากที่แดงนี่แกพยายามจะเปิดเกมเข้าใส่แล้วก็พยายามจะทวงคืนครับ
ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งเลยครับสิงห์
แต่ปานทองก็โต้ตลอดเหมือนกันครับ
นี่ครับจังหวะฟันศอก แล้วจังหวะใช้เหลี่ยมของสิงห์ครับ
โอ้โหจบเกมก็ก้มกราบกันครับจะเป็นภาพที่สวยงาม
กับสิงห์สิทธิ์เจ๊ปิ่นครับนักชกจากอุบลราชธานี
โอ้นี่ครับจังหวะสวนศอกของสิงห์แต่เดิน
โดนปานทองจับจังหวะแล้วสวนด้วยศอกขวา
เปิดแผลแตกนี่ต้องบอกว่าเล็กน้อยครับหลายแผลด้วยกัน
นี่ครับผายมือฟันเลยครับ
เป็นมวยที่ต้องบอกศอกคมครับแต่ว่าแผลเนี่ยเยอะก็จริง
แต่ว่าไม่ส่งผลอันตรายครับต่อการชก

ทุกผู้ชมครับผู้ท้าชิงของเราครับสิ่งสิทธิ์เจ๊ปริมเอาชนะชัดเปลี่ยนของเราครับ

Blue.

สิทธิ์เจปริม Alright.

บลู

สิทธิ์เจ๊ปริม
คุณผู้ชมครับ
ผู้ท้าชิงของเราครับสิงห์สิเจ๊ปิ๋มเอาชนะแชมเปี้ยนของเราไปได้ทำให้เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่